วงจรปิดจับภาพได้นะครับเพราะว่านาทีที่คุณลุงสองท่านเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์เคียงคู่กันมาเพราะเป็นเพื่อนกัน
ปรากฏเกี่ยวกันเองฮะเกี่ยวกันเองจนเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพวินาทีนะฮะที่รถจักรยานยนต์สองคันนี้
เกี่ยวกันเองนะครับเกิดขึ้นบริเวณหน้าหอพักเป็ดประธาน
ถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ทิพย์โอสดอายุห้าสิบเก้าปีฮะเวสป้าสีเทานะครับ
ทะเบียนชนบุรีตีคู่มากับเพื่อนซีที่ขี่รถจักรยานยนต์
อนด้าสกูปปี้ไอสีชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มากินข้าวกันคุณเกือบจะถึงร้านอาหารอยู่แล้ว
แต่พอจะถึงร้านอีกไม่ถึงห้าเมตรนะฮะ
เกี่ยวกันทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งคู่ล้มครับ
คุณลุงสมชายไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
คุณเห็นไหมตอนล้มเนี่ยโอ้โหหน้าลงไปกระแทกพื้นถนนเลย

เนี่ยจังหวะนี้ ครูดไปแล้วก็แบบกลิ้งเลยนะ
ครูดศีรษะกระแทกพื้นแน่นิ่งไปนะฮะ
มีการประสานหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาให้มาช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็คุณลุงสมชายก็ฟื้นขึ้นได้ลุกขึ้นได้นะคุณ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะครับ

แล้วขี่มาหาอะไรกินที่ร้านอาหาร
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ต้องระวังนะคุณบางทีมอเตอร์ไซค์ขี่กันมา
แล้วคนขี่ชอบแบบว่าอะไรนะเคียงข้างกันมาพูดคุยกัน

เวลาพูดคุยกันไม่ได้เลย